ใครที่เป็นคนชอบกินแซลมอนไปเชียงใหม่กันค่ะ

นี่เขาแข่งกินปลาแซลมอนคุณผู้ชมที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าผู้ชนะกินไปได้มากถึง

สุดยอดนักกินปลาดิบแซลมอนชิงถ้วยรางวัล

มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน สามสิบ คนค่ะ

ใครกินปลาแซลมอนได้น้ำหนักเยอะที่สุดชนะไปเลย

ว่าจะกินแซลมอนดิบเบิร์นสุกแล้วสุกมากสุกน้อย
ได้หมดเลยจ้ะเชฟจะยืนอยู่ตรงหน้า

มีเครื่องเคียวมีวาซาบิมีน้ำจิ้มสามรส
มีเครื่องดื่มพร้อมเสร็จสับ
ใครไหวที่ตรงไหนโอเคที่ตรงไหนก็เอาที่ตรงนั้น
ซึ่งหลังการแข่งขันจบลงนะคะ
ผลปรากฏว่านายวงศกรทักษาดิพงศ์
คว้ารางวัลชนะเลิศไปค่ะ
เพราะว่าเขาสามารถกินแซลมอนได้น้ำหนักถึง

คว้ารางวัลเงินสดไปเลยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

เพราะว่าอันดับสองนางสาวสุกริตมรกฏวิจิตรการเนี่ยนะ
กินไป สองจุดสองแปดสาม กิโลกรัมเนี่ย
ชนะกันที่แบบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดอะ
ส่วนอันดับสามคือนายโชคชัยอนัทนารักษ์ค่ะ
กินไป หนึ่งจุดเก้าเก้าแปด กิโลกรัมก็ได้ไป สามพัน บาทนะคะ
นายนิรุธแก้วคำฟูเจ้าของร้านบอกว่า
จัดแข่งขันขึ้นก็ตั้งใจอยากจะส่งเสริมการกินแซลมอน
เพราะว่าแซลมอนเนี่ยมันมีคุณค่าทางโภชนาการ
แล้วก็อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
อยากรู้มากเลยว่าจะจัดอีกเมื่อไหร่คะ

มิ้นมั่นใจว่ามิ้นต้องติดสักอันดับหนึ่งแน่
รู้สึกเหมือนพี่ไหมคือถ้าเกิดเราดูข่าวหรือรายการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหาร
มันมีอิทธิพลทำให้เราอยากจะกินตามใช่
แล้วเราจะไปหากินให้ได้เหมือนที่เขากินนะ ใช่มันคือมันคือความหิว
เหมือนวันนี้เดี๋ยวจะไปกินแซลมอนแน่นอนเพราะอยากกิน เออ อยากกินแซลมอนกัน
มันมีอิทธิพลจริงนะ คุณผู้ชมเมนูที่ไหนเด็ด
นะฮะเมื่อวานปลาไหล่ใช่ไหมวันนี้แซลมอน
ไหนที่เขามีแข่งแบบนี้บอกกันมาเดี๋ยวไปทำข่าว